ชาวเน็ตต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยทีเดียว

เจ๊มอยร้อยแปดออกมาเมาส์พฤติกรรมของนางเอกคนสวยคนหนึ่ง
ที่ไม่น่ารักเพียงแต่ถูกเตือนว่าให้ใส่หน้ากากอนามัยก่อนจะเข้างาน
แต่แล้วนางเอกคนนี้กลับไม่พอใจ
ทำกิริยาชักสีหน้าหน้าใส
แล้วยังอ้างว่าเป็นทีมของผู้จัดงาน

แต่สุดท้ายก็ต้องเทเพราะชีนั้นเรื่องเยอะ
งานนี้เหล่าขาเผือกต่างวิเคราะห์กันอย่างหนักฮะ
แต่ส่วนใหญ่จะไปในทางทิศทางเดียวกัน
หลายคนบอกว่าการบ้านครั้งนี้ง่ายมาก
อักษรย่อมาเพียบ วอแหวน นอหนู บอใบไม้ อือฮึ อืม อือฮึ
บางคนบอกว่าตอนนี้กำลังมีละครอยู่อีกด้วย
เอาเป็นว่าใครเป็นนั้นก็ต้องไปลุ้นจากเจ้าตัวเขาพูดกันเอาเองแล้วกัน
วอแหวนนอนหนูบอยไม้สามคนเลย

วนแล้วก็มอีก

เขาบอกแยกมีทั้งวอแหวนนอหนูบ่อใบไม้

ฉันรู้โอ้ฉันรู้เยอะเลย
นี่ไงถึงบางอ้อเลยเคยได้ยินข่าวตอนนั้นเรื่องกับผู้จัดไหม
เรื่องนิสัยที่ผู้จัดละครออกมาด่า

ละครตอนนั้นนะฮะดูมีสองภาคช่องน้อยสี

ชอบตอนเล่นละครเป็นพรีเซนเตอร์ยาสะผมด้วยถูกไหม

เนี่ยฉันรู้และฉันรู้ด้วยว่างานไหน

ใบ้เลยว่างานจัดที่ใบเทคบางนาที่ไม่กี่วันมานี้
ครับชอบคนนี้มากรอลอกดีกว่า

เขาบอกว่านี่ก็ยังงงว่ากลับมาเล่นละครล่าสุด
เล่นได้ร้ายสมหน้าตาเลยทีเดียว
แต่ผัวฝอ นางก็หน้าตาดีนะ

เป็นเอฟซีนางอยู่เพราะนางหน้าหวานว่ะ
เคยเจอน้องเขาที่งานการกุศลที่ภาคเหนือ
อารมณ์ดีมากทั้งที่ตื่นเช้ามาก
แล้วก็เอามือถือไปถ่ายเซลฟี่กับตัวเอง

อาจจะเป็นจังหวะวันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ตอบแบบไม่ลังเลตั้งแต่อ่านยังไม่จบเลย
ประวัติความเยอะของนางมีทั้งเรื่องผิดเรื่องถูก
ถูกกล่าวขามาจนถึงบัดนี้ไข้วะ

วนม วนนานมากตอนนี้เพราะนึกไม่ออก วนนานมาก ครับผม ใช่วนมเนี่ย ครับผม ใครวะ

ของพี่วิ้งวิ้งนาน อันนี้วิ้ง ครับผมนะฮะยังไม่รู้เลยอะคุณผู้ชมเราจะได้ไปต่อเพราะเรามึนอยู่ ใครยังไม่รู้
ก็สามารถเดาได้นะนะครับผมนะฮะแต่ก็รอลอกดีกว่าเดี๋ยวจะไหมสั่นละ